คุณผู้ชมครับเวลาเราทะเลาะกันกับคนที่เรารักเนี่ย
วิธีการง้อแต่ละคนคงจะต่างกันนะฮะ
ดอกไม้บ้างเขียนจดหมายโทรศัพท์ส่งข้อความ
แต่ผู้ชายคนนี้ใช้วิธีการก็คือไปชิงลูกของฝ่ายหญิงมาเป็นตัวประกันฮะ
ถ้าอยากได้ลูกคืนต้องคืนดีกับฉันนะ

แล้วเอาปืนไปจ่อหัวอดีตพ่อตา
แล้วก็ไปชิงลูกเลี้ยงมายึดเอาไว้
เพื่อให้เป็นข้อต่อรองกับแม่ของเด็ก

ความรักของแม่โกรธมากนะทำแบบนี้

อกคนเป็นแม่ค่ะลูกตกอยู่ในอันตราย

ก็เลยโกรธมากเพราะอะไรนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
เคยพาลูกเขาไปเนี่ยสามครั้งแล้ว

แล้วรอบนี้ก็ยังมาก่อเหตุอีกครับ
วินาทีที่ผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี

กูบอกมึงแล้วใช่ไหมกูบอกมึงแล้วใช่ไหมเธอพูดอยู่แบบนั้นนะฮะ

อดีตแฟนอดีตแฟนอายุสามสิบปีชื่อในโม่ง
ถูกตำรวจสพเมืองอุทัยธานีครับควบคุมตัวได้

นี่เอาลูกมาแล้วอุ้มไว้ในอ้อมอกแล้วเรียบร้อย
โกรธมากเพราะว่าเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
คือในโม่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านเกาะตาสง
ในพื้นที่อำเภอหนองฉางอุทัยธานี
แล้วไปเจอกับพ่อของผู้หญิงคนนี้

นะเพราะเขาเคยคบหากันอยู่กับผู้หญิงเนี่ยนะฮะแล้วเลิกกันไป
อดีตพ่อตาขี่มอเตอร์ไซค์พาหลานอายุสองขวบ
ก็คือเด็กคนนี้ครับกำลังจะกลับบ้าน
ในโม่งเห็นปั๊บสั่งหยุดรถ
เอาปืนไปจี้หัวอดีตพ่อตาแล้วบอกว่าส่งเด็กมา

จนกระทั่งแม่ของเด็กรู้เรื่องก็เลยแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเสร็จแล้วติดต่อโทรหาในโม่ง

โม่งก็พยายามจะบ่ายเบียงปัดซ้ายปัดขวาทีหนึ่ง
ลองดูวินาทีการเจรจาพูดคุยกันหน่อยฮะ
นี่ครับสุดท้ายครับตำรวจเนี่ยซ้อนแผน
แล้วก็เอาหมายสารไปด้วยเพราะตามหาในโม่งจนเจอครับ
นั่งอยู่ในรถจอดอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองอุทัยธานี
ตรงจุดนี้ก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจค้น
และสามารถช่วยเด็กมาได้อย่างปลอดภัยฮะ
ไปจับกลุ่มตัวได้ ห้า แยกวิทยุ
ย่านการค้าเทศบาลเมืองอุทัยธานีครับ
แล้วน้องโอ้โหหนูน้อยอยู่ตรงนี้

โดนแบบอุ้มตัวมาแบบนี้ครับ
โดนลักพาตัวหายไปสองวันเลยนะห่างจากอกแม่เนี่ย

เจอกระสุนอยู่ในถุงอีกสิบสามนัด
คนก่อเหตุสารภาพว่าที่ทำไป
เพราะต้องการเรียกร้องความสนใจจากแม่เด็กฮะ
อยากให้แม่เด็กหันมาสนใจและกลับมาคืนดี
เพราะว่าอะไรครับมิ้นคุณผู้ชม

เคยคบหาดูใจกันมาประมาณได้หนึ่งปีแล้ว
แล้วเพิ่งเลิกกันมาหลักเดือน
กันมาแป๊บเดียวแล้วเขาเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้มาก
เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกแท้ก็รักเหมือนลูก

ตัดสินใจเอาลูกมาเพื่อจะให้แม่กลับมาสนใจ

นี่คือคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุ

ทนไม่ไหวแล้วโอ้โหมันชอบใช้ความรุนแรง
แล้วเคยลักพาตัวลูกชายเนี่ยสามครั้งแล้วนะ
เรื่องไปถึงศาลศาลให้ไกลเกลี่ย
สุดท้ายได้ลูกคืนมาแล้วมันก็มาก่อเหตุอีก
รอบนี้ไม่ยอมให้อภัยอีกต่อไป
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบประวัติของผู้ก่อเหตุครับ

เคยถูกจับคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา
ที่จังหวัดกระบี่ศาลตัดสินจำคุก สิบสี่ ปี

แล้วอยู่ระหว่างการควบคุมพฤติกรรม

จนกระทั่งมาพบรักกับฝ่ายหญิง
คือออกคุกมาไม่นานก็มาพบรักกับผู้หญิงคนนี้
แล้วก็หลงรักกันคบกันได้หนึ่งปี
จนกระทั่งล่าสุดเลิกกันผู้หญิงเขาไม่ทนไง
แต่ฝ่ายชายอยากจะตื้อแต่ใช้วิธีการแบบนี้

คุณครับเขาต้องโทษคดีฆ่าคนอื่นตาย

คดีฆ่าเมียตัวเอง อุ้ย
แล้วตรงกันไหมล่ะกับที่ฝ่ายหญิงบอก
ตอนที่คบกันเนี่ยโอ้โหมันชอบใช้ความรุนแรง

แล้วพอมารู้แบบนี้อีกขนลุกเลยสยองเลยครับ
ถูกแจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ไปจากบิดามารดาข่มขืนใจผู้อื่น

คุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่ครับไม่ได้รักกลับคืนมายังต้องติดคุกอีกฮะ
ก็หวังว่าโม่งจะได้กลับไปพิจารณาการกระทำของตัวเอง
และออกมาก็ไม่เป็นแบบนี้อีกนะคะ